วันนี้เรามาพร้อมกับคำเตือน ห้าสิบสี่ จังหวัด
ที่อาจจะต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนเข้าเล่นงานหลังจากนี้นะคะ
โดยพายุฤดูร้อนจะมีลักษณะฝนตกหนัก
ลมกระโชกแรงนะคะอาจจะมีฟ้าผ่า
และลูกเห็บตกร่วมด้วยค่ะโดยจังหวัดอะไร
ที่จะได้รับผลกระทบในครั้งนี้เราไปตรวจสอบกันค่ะ
เริ่มกันที่ภาคเหนือค่ะมีจังหวัดแม่ฮ่องสอน
อุตรดิษฐ์เชียงใหม่สุโขทัยเชียงรายพิศนุโลก
พยาวตากน่านกำแพงเพชรแพร่พิจิตรลำพูนเพชรบูรณ์ลำปางค่ะ
โดยฝนฟ้าขนองนะคะจะตกราว สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ
ส่วนภาคอีสานมีจังหวัดเลย กาฬสินธุ์ หนองคาย มุกดาหาร บึงกาฬ ร้อยเอ็ด
น้องบัวลำพูยะโสธรอุดรธานีอำนาจเจริญสกลนครนครราชสีมา
นครพนมบุรีลำชัยภูมิสุรินทร์ขอนแก่นศรีสะเกษมหาสารคาม
อุบลราชธานีค่ะฝนฝนฟ้าขนองนะคะจะตก สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ
ส่วนภาคกลางนครสวรรค์สิงห์บุรีลพบุรีพระนครศรีอยุธยาสระบุรี
กาญจนบุรีชัยนาฏอุทัยธานีอ่างทองสุพรรณบุรี
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ฝนฟ้าขนองจะตกร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องคอยเฝ้าระวังกันด้วย
ส่วนภาคตะวันออกค่ะมีนครนายกชลบุรีปราจีนบุรีระยองสระแก้วจันทบุรีฉะเชิงเทราตราดค่ะ
ฝนฟ้าขนองตกร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมช่วงนี้ถ้าหลีกเลี่ยงการออกไปอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งได้จะดีมากนะคะ
หลีกเลี่ยงการอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หรือป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนอกจากนั้นค่ะ
พี่น้องเกษตรกรต้องระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดกับพืชผลทางการเกษตรเอาไว้ด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ สวัสดีค่ะ